คือคือคือต้องบอกว่าจำนวนคนเนี่ย
เขาทำไปแล้วนะครับ ก็คือสามชุดนี้หรือเปล่านี่คือ
ในทั้งหมดที่มีอยู่เก้าพันกว่าคน
เก้าพันกว่าคน นะครับเก้าพันกว่าคนแล้วก็มีผู้เสียหาย
แล้วก็มีของผู้ต้องหาที่ถูกฟ้องไปใช่ไหมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นคดีหลักที่เขาเขาเขาฟีดเอาไว้อยู่แค่นี้
แค่นี้ ถูกต้องครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคนอื่นที่กระทำความผิดแล้ว
จะยังไม่ไม่สามารถดำเนินคดีต่อไปได้ไม่ใช่นะครับ
เพราะมันมีอายุความตรงนี้อีกสิบห้าปี นะครับ นั่นหมาย เอ่อก็นับจากวันที่ที่ที่ที่ทราบดิฮะ ฮะ ฮะฮะคดีที่เกิดขึ้นอะอย่างนี้กรณีแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการครับ สิบ ห้าปีนับจากไหนฮะท่าน ที่คุณคิดว่าคุณตกเป็น เหยื่อละ ครับ

แต่เจ้าใหญ่ๆส่วนเบอร์เล็กๆเราไม่ได้โฟกัส แต่วันนี้มันเป็นประเด็นมาก็ต้องเดินหน้าต่อให้สุดคนจะได้เข็ดไงครับต่อไปดาราเนี่ยจะได้เข็ดในเมืองไทยถ้าเกิด อืม
ใครมาชักชวนคนเล่นแชร์ลูกโซ่ คุณจะดังมากดังน้อยคุณต้อง
โดนเหมือนกันหมดถ้าคุณทำผิดกฎหมายอะ นั่นหมายความว่าวัน
ดารานุ่ม ก็คือคุณกระทิง ครับก็ใครบ้างที่ชักชวนคนก็ต้องเป็น
ตรวจสอบหมด แล้วต่อจากต่อจากกระทิงด้วย หรือเปล่าหรือคนเดียว
หรือยังไง อืม แต่ในส่วนของ ตอนนี้เบื้องต้นยังมีแค่นี้อยู่ ยังมีแค่นี้อยู่
คุณกระทิงเนี่ยเขาก็แจ้งกับทาง ดี เอส ไอ ทางกระทรวงยุติธรรมแล้วเขาพร้อมให้
ตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินทั้งหมดของเขา ดีครับดี เขาก็บอก
เขาว่าจะมายื่นเอง ใช่เขายื่นเองเขาก็เขาเขาก็อยาก จะมายื่นเองด้วย
จะให้ตรวจสอบเขาด้วย แล้วเขาก็บอกในรายการของ คุณหนุ่มอืม
กัญชัยไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาผิดจริงเขายินดีที่จะออก
จากวงการ ทีวีหรือดาราไปเลย ก็ก็เป็นเรื่องที่ก็เดิมพันกับ อืม
กับ กับอาชีพเขาเลยเหมือนกัน เราก็คิดว่า ก็ให้เป็นความเป็นธรรม
แหละครับว่าเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน ก็เรื่องนี้ อืม
นี่ผมก็ให้ดีเอสไอเขาตรวจสอบ จะจะดีที่สุดนะครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาเขาเกี่ยวข้องจริงนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง